คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เมื่อคืนให้ดูคลิปไปสั้น

คือภาพไฟไหม้มันน่ากลัวมากเป็นรถเมย์ปรับอากาศนะคะ
ปอสายห้าสองสองไปจอดไฟไหม้อยู่
หน้าห้างพันทิพย์พลาซ่างามวงวานนทบุรี
มีคนที่เขาอยู่บนรถเมย์ด้วยต้องวิ่งลงมาสามสิบกว่าคนนะคะ
แล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บโดนไฟลวกด้วยนะคะ
คือภาพเหตุการณ์มันน่ากลัว น่าตกใจมันมีเสียงบึ้มอย่างเงี้ยค่ะ ครับ
แล้วไฟมันลุกแบบโอ้โหก็เหมือนเสียงในคลิปเลยอะ

ทุ่มเมื่อคืนนะคะปอสายห้าสองสองวิ่งรังสิตอนุสวรีค่ะ
ไฟไหม้ทั้งคันเลยอยู่หน้าห้างพันทิพย์พลาซ่า

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้เวลา สามสิบ นาทีถึงจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
มีผู้โดยสารสามสิบกว่าคนก็วิ่งหนีลงมาแต่เขาก็หนีได้ทันนะคะ
แต่มีผู้โดยสารผู้หญิงคนหนึ่งถูกไฟลวกที่แขน

แต่จุดที่เป็นจุดเริ่มต้นของไฟไหม้มันมาจากล้อหลังด้านขวา
แล้วมันก็ลามไปใต้ท้องรถคนขับรถผ่านเขาถ่ายเอาไว้คุณผู้ชม
นี่ตอนขับผ่านพอดีนะ นี่นะคะคือมันเริ่มจากล้อหลังด้านขวาแบบนี้

คำให้การของคนขับและกระเป๋ารถค่ะบอกว่าช่วงจอดส่งผู้โดยสารได้ยินเสียงคล้ายยางระเบิดด้านหลัง
แล้วก็มีเปลวไฟมีควันพวยพุ่งออกมาก็เลยรีบบอกให้ผู้โดยสารลงจากรถ
พยายามใช้ถังดับเพลิงฉีดแต่มันดับไฟไม่ได้เพราะไฟมันแบบลุกไหม้รวดเร็วมากอะค่ะ
ครับ
ไฟไหม้นี่หว่า อุ้ยมันมีไฟด้วยอะ อุ้ยหนีก่อนหนีก่อน มันก็จะเสียงตุ้ม ไอ้เราก็คิดว่าเอ๊ะมันคงจะแบบ เสียงแก๊สแบบเผาไหม้ไม่หมดหรือว่าอะไร
แต่ได้ยินเสียงผู้โดยสารร้องกรี๊ดเราก็เลยงง แล้วก็พอมองไปทางเอ๊ะฝั่งขวามือ ตรงล้อด้านขวานะคะ

แต่ภาพจังหวะเมื่อกี้มันเห็นชัดเนอะพี่อุ๋ยนะว่า มันเริ่มจากล้อด้านหลังโอ้โหดูสภาพสิคะใช่ครับ
ทางขอสมกบอกว่าสาเหตุเกิดจากระบบห้ามล้อขัดข้องทำให้เบรกติดวงล้อเกิดความร้อนและยางระเบิดค่ะ
แล้วลามทั้งคันแบบนี้เละทั้งคันเลยนะคะ
แต่ก็หลังจากนี้ขอสมกบอกว่าเดี๋ยวจะเพิ่มความถี่ในการตรวจระบบไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์ซ้ำอีก

ผู้โดยสารที่บาดเจ็บนางสาวหนึ่งฤทัยก็โดนไฟเนี่ยกระเด็นใส่แขนใส่หน้านะคะ
เขาบอกตกใจมากค่ะเนี่ยพอได้สติรีบวิ่งลงจากรถ
วันนี้ก็เข้าพบขอสมก ทางขอสมกเรียกประกันพรบมาร่วมเจรจาชดใช้ค่าเสียหาย
ตามพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถยนต์นัดจ่ายค่าเสียหายกันอีกครั้ง
ที่สพรัฐนาธิเบสหลังจากแผลของเธอหายดีนะคะ
แต่มันเกิดคำถามเยอะไงค่ะพี่อุ๋ยเรื่องของรถเมย์ค่ะ
เรื่องของการดูแลก่อนจะนำมาวิ่งให้บริการประชาชนตรวจราดีพอหรือยัง
โอ้โห ระเบิดตู้มเลยนะ ใช่ค่ะ